ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนไปพบว่าผู้หญิงถูกใช้มีดกระหน่ำแทง
ทั้งที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวเนี่ยหลายต่อหลายครั้งคารถเก๋งเลยนะคะ
ตำรวจโรงพักเมืองสงขลาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
จอดอยู่นะคะ จอดอยู่ริมถนนสายเกาะแต้วสามกองตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลาค่ะ
พอไปตรวจสอบเพิ่มเติมในรถไปพบศพผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นชาวจังหวัดกระบี่นะ ชื่อว่านางสาวสุนทรีสมุทรรัฐ
สภาพศพของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดเนื่องจากว่าต้องใช้คำว่ากระหน่ำแทง
คนร้ายใช้มีดจ้วงแทงทั้งที่ลำตัวทั้งที่ใบหน้าหลายต่อหลายจุดค่ะ
เลือดเนี่ยไหลเต็มเลย คือลักษณะมีดที่ไปจ้วงแทง
ย้ำตรงแผลเดิมเนี่ยตำรวจบอกว่าลักษณะเหมือนโกรธแค้นกันอย่างรุนแรงนะ
หมายถึงคนก่อเหตุนะคะผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตตรงที่
เบาะนั่งด้านหน้าข้างคนขับนะฮะ พอไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ไปพบว่ามีรองเท้าของผู้ตายลักษณะเป็นรองเท้าผู้หญิงนี่แหละค่ะ
วางอยู่ที่ฝั่งคนขับเพราะฉะนั้นแล้วจากการสันนิษฐานเบื้องต้นของตำรวจคาดว่า
ผู้ตายเนี่ยน่าจะขับรถมาเองทีนี้สอบสวนพยานแวดล้อมที่ใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุรถเก๋งคันนี้ขับมาจอด
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ชายหญิงเนี่ยทะเลาะกัน
พอสักพักหนึ่งเสียงเงียบหายไปก่อนจะมาพบว่าผู้หญิงถูกแทง
ตายคารถซะแล้วอืมจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนนะคะ
พบว่าปมการสังหารครั้งนี้น่าจะมาจากเรื่องของชู้สาว
พบว่าผู้ตายขับรถมากับแฟนเก่าอันนี้จากการที่ประจักษ์พยานเขาบอกเล่านะคะ
ครับ ผู้ตายเนี่ยขับรถมากับผู้ชายคนหนึ่ง
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นแฟนเก่าน่าจะมาเคลียร์ใจกัน
ปัญหาเรื่องของความรักที่มันไม่ลงตัวฝ่ายหญิงน่าจะปฏิเสธ
ทำให้ฝ่ายชายโกรธโกรธเสร็จปุ๊บฝ่ายชายบันดาลโทษะชักมีดที่เตรียมมาจ้วงแทงฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงพอโดนแทงแล้วก็เลยเปิดประตูพยายามวิ่งหนี
แต่ถูกฝ่ายชายตามไปจ้วงแทงกระหน่ำแทงจนกระทั่งเธอล้มลง
สุดท้ายฝ่ายชายน่าจะเป็นคนอุ้มร่างฝ่ายหญิงมานั่งอยู่ในรถแล้วก็หลบหนีไป
เบื้องต้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะคะ
ว่าคนนี้แหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุเดี๋ยวจะรีบติดตามตัว
มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ